ไปดูสัตวบาลเนี่ยเขายกขันหมากสู่ขอหลานเจ้าของฟาร์มชื่อดัง
เป็นที่ฮือฮานะครับเป็นแพะหนึ่งคู่กระถิ่นหนึ่งคันรถ

นะฮะด้านเจ้าสาวบอกว่า นะฮะดีรักจริงที่สำคัญ

น้องน้ำพี่มาแล้ว น้องน้ำพี่มาแล้ว
เสียงดังฟังชัดจริงเจ้าบ่าวคนนี้ดูกันผิวเผิน

มาด้วยรถม้าขนต้นกระถิ่นมาเต็มคันรถครับ
ตามด้วยรถบรรทุกรถบรรทุกแพะสองตัวเงินสด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
แล้วก็ปิดท้ายด้วยขบวนม้าเต้นนางรำ
นะฮะเลขที่หนึ่งห้าแปดหมู่สามตะบนบ้านพราน อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองครับ ค่ะ
นายวิรุณเจ้าบ่าวเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่สัตวบาลครับ
ไม่ธรรมดานะฮะและพ่อแม่เจ้าสาวก็ไม่ได้เรียกสินสอดอะไรมากมาย
เห็นในความจริงใจขยันอดทนจึงได้จัดสินสอดเป็นแพ้หนึ่งคู่
กระถิ่นหนึ่งคันรถเงินสด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนำมาสู่ขอเจ้าสาว
สร้างความฮือฮาแก่แขกที่มาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
โดยร่วมขบวนแห่นี้กันอย่างสนุกสนานสดชื่นสดชื่นฮะ

กระถิ่นนี่คือต้นกระถิ่นใช่ไหมคะ
อยากจะถามเหมือนกันว่าเอากระถิ่นเขาไปทำอะไร น่าจะมีความหมาย